ทุกผู้ชมครับดูบ้านหลังนี้หน่อยบ้านหลังนี้เขาบอกว่าไม่ไหวเลยนะฮะคือมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดัง
จนเขาทนไม่ไหวเขาก็ตะโกนเตือนบอกเฮ้ยอย่ามาเบิ้ลรถเสียงดังนะเขามีเด็กต้องนอนนะครับที่บ้านของเขา
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ไม่พอใจนะครับแอบมาเอาสีสเปรย์เนี่ยพ่นรถกระบะนะฮะแล้วก็ฝากข้อความถึง คุณป้าเขา โอ้โห
นี่มีพ่อมีตาย ตรง กลาง นี่ นะ ตรงกลางนี่คือแม่มันก็หยาบคายอะนะ ดูสิท่านผู้ชมครับ เป็นข้อความที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยใช้สีสเปรย์มาพ่นใส่ ด้านข้างแล้วก็ฝากระโปรงรถกระบะนะฮะสองคันนะครับโดนสองคันเลย ฝากถึง พ่อ โอ้ยอืม
ถ้าจะมีปัญหาก็คือกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ ชอบมาขี่จักรยานยนต์แล้วเบิ้ลเครื่องเสียงดังทุกวัน
นิตบอกเดือดร้อนรำคาญมานานมากแล้ว
ล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เจออีกก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเก้ามิถุนายน
วัยรุ่นมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อีกด้วยความโมโหป้าเลยตะโกนไป
ป้าบอกคือตะโกนเตือนนะฮะเตือนว่าอย่ามาเบิ้ลเครื่องรถหน้าบ้านนะหลานป้าจะนอนมีเด็กจะนอน
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ไม่พอใจหันมามองหน้าป้าแล้วเบิ้ลเครื่องใส่นะฮะยกล้อใส่ด้วย
จากนั้นขี่รถวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายรอบเหมือนแบบไม่กลัวแล้วก็ท้าทายนะครับ
จนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์ ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย มาเห็นรถตัวเองนี่ป้าบอกโอ้โหแทบเป็นลม
โดนพ่นสีสเปรย์เป็นข้อความด่าไว้
บอกว่าอย่ามาเบิ้ลรถหลานนอนอยู่ในห้องบอกอย่างนี้ เดี๋ยวเด็กจะตื่นบอกอย่างนี้ บอกเขาไปแค่นี้แหละ
อยู่มาตั้งกี่ปีแล้ว รถจอดก็ตั้งนมตั้งนานไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น
เราแค่สงสัยเขา เราไม่ได้เจาะจงเขาไง ก็เราว่ามันไปแค่กลุ่มเดียวอะ
ส่วนลูกสาวของป้านิตนะครับบอกว่ารถนี่เป็นรถที่ครอบครัวต้องใช้ทำมาหากินนะครับ
ต้องขับออกไปทุกวันไปเก็บของเก่า พอถูกวัยรุ่นพ่นสีสเปรย์ใส่เป็นคำหยาบคายโดยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องขับออกไป
คนเห็นเขาก็บางทีก็เข้าใจผิดหรือว่ามองแปลกนะครับแต่ยังไงก็ต้องขับไปทำมาหากิน
บางคนมาถามเลยบอกไปโดนอะไรมา ก็เนี่ยฮะก็ต้องตอบคำถามกันไป
เลยอยากฝากไปถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับว่าทำแบบนี้เนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
บอก อะไรวะไม่เคยมีเรื่องกับใครนะอยู่มาขีดข้างรถอะไรอย่างนี้บอก
ขับไป เราก็คิดนะเนอะคนนอกเขาจะมองยังไงอะ
ว่าทำไมอยู่อยู่มาเขียนอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาอาจจะสอนไว้แหละ
ฝากไปถึงเลยค่ะนะฮะคือไม่รู้ว่าสีสเปรย์แบบนี้มัน
มันพ่นมันเช็ดมันขัดออกหรือเปล่านะ
แต่ว่าทางเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็โพสต์
แล้วก็ขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับพอเป็นข่าวดังออกไป
พวกนี้หายไปเลยฮะไม่มาเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังแถวหน้าบ้านอีกเลย
ว่าเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพบางปะกงแล้วนะตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวแล้ว
กำลังไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ ที่สำคัญเนี่ย ตำรวจเขาเขา อืม
ที่สำคัญเนี่ยตำรวจเขาเตือนมาเลยนะฮะ
เขาย้ำมาเลยบอกเจ้าของรถบอกป้านิตมาเลย ป้า
อย่าเพิ่งไปล้างออกนะ จนกว่าจะจับตัวคนก่อเหตุได้ ค่ะ
เราค้างไว้ยังไงเหรอคะจะได้เป็นหลักฐานใช่ไหม มันคือหลักฐาน
คุณเข็มมาสอน ลบบางคำได้ไหม บางคำที่มันไม่ไหวจริงจริงอะ
เกรงว่าหลักฐานจะไม่ครบ ถ่ายรูปไว้ไม่ได้เหรอ
เอาไปให้ตำรวจแล้วตำรวจถ่ายรูปไว้ได้ไหม
คือเจ้าของรถเขาบอกนี่ก็ต้องขับอย่างนี้ไปก่อน เหรอคะ
อ่านี่เพราะตำรวจเขาบอกเดี๋ยวก่อนให้จับตัวคนก่อเหตุได้ก่อน
คาดว่าไม่นานเดี๋ยวได้ตัว นี่ อืม